ครับผม อะต้องพูดว่ายังไงดีล่ะสำหรับ ผู้ชาย คนนี้พี่บอย
เบอร์สี่สิบห้าที่ เราสปอยไว้คราวที่แล้วนี่คือเชื่อว่าเชื่อว่าทุกคนเดาได้ เบอร์สี่สิบห้านะไม่น่าจะใช่นักเตะคนอื่นไปได้ ยังไงก็ต้องเขาอะครับ อืม
ซุปเปอร์มาริโอของ ของพวกเรานะครับอ่าซุปเปอร์มาริโอถูกต้องนะครับ

ฝีเท้าดีนะฝีเท้าดีแต่ว่าก็ เรียกว่าไงดีพรสวรรค์ครบเครื่อง
แต่ว่ามาติดที่ความอินดี้ของเขาครับ อ่า
ทางบอลดีทางบ้านแย่เนี่ยเหมาะกับเขาจริง
คือน่าเสียดายครับคือน่า เสียดายครับ น่าเสียดายพูดพูดได้คำเดียวว่าน่าเสียดายครับ ครับครับ อืม
ในฐานะที่แบบดูเขาตั้งแต่สมัยเล่นอินเตอร์มิลานอะ อ่า
ก็ นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าเขาไปไม่สุด เขาไปไม่สุดนะครับ อืม
ปัจจัยหลายอย่างด้วยความอินดี้ของเขานั่นแหละ
ทำให้ตัวเขาไปไม่สุด

ซึ่งผมชอบมากกับการที่อธิบายความเป็นบาโล โดยมันชินี่อะ
เดี๋ยวลองฟังกันช่วงท้ายนะครับ
เขาเป็นบุตรชายชาวกาน่าอพยพนะครับอพยพมาอยู่ที่อิตาลีนะครับอ๋อ
ตัวเขาเนี่ยเกิดที่เมืองปาเลโมนะครับประเทศอิตาลีซึ่ง
ทีมที่สิบสอง สิบสองนะครับ สิบสองแล้วเหรออืม

หลังจากที่เขาอยู่ที่ปาเลโมมาสักระยะหนึ่งครับ
สุดท้ายก็ได้ย้ายมาอยู่ที่
ในจังหวัดเบรชาแควนลอมบาดี้นะครับ
เมื่อตอนอายุประมาณสองขวบ โอ้ย้ายมาแต่เด็ก ซึ่งเขาเขาสัญชาติอิตาลีตั้งแต่เด็กเลยถูกไหม เออยังไม่ได้

ยังไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อโอเค
จริงเขาเพิ่งมาได้สัญชาติอิตาลีจริงตอนอายุสิบแปดปี

แล้วก็ด้วยความที่เป็นครอบครัวอพยพนะครับ ทำให้เรื่องของการเงินยังไงก็ขัดสน
เป็นเรื่องที่ ไม่เกินคาดเดานะครับ จึงทำให้ครอบครัวอุปถัมภ์ครับ
นายฟรานเชสโกแล้วก็นางซิลเวียบาโลเตลลี่ เข้ามาอุปการะต่อจากครอบครัวที่แท้จริงของบาโลเตลลี่นะครับ อืม
คุณฟรานเชสโกกับคุณซิลเวียเนี่ยก็คือนามสกุลบาโลเตลลี่นี่แหละ นะครับ อืม
ทำให้เรารู้จักเขาในชื่อของ มาริโอบาโลเตลลี่ในเวลาต่อมา
ในช่วงแรกของการอุปการะนะครับก็คือว่าบาโลเตลลี่เนี่ย จะอยู่กับครอบครัวบาโลเตลลี่ ในช่วงวันธรรมดาก็คือไปเรียนนี่แหละ อืม
แล้วก็ช่วง weekend ก็คือเสาร์อาทิตย์ก็จะให้กลับไปอยู่กับครอบครัวที่เป็น อ่าครอบครัวที่เป็น ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ แล้วก็อืม อะครอบครัวจริงๆชาวกา น่าที่อพยพมา อืม
แล้วก็มารู้จักเขาในเวลาต่อมาก็คือมีการเริ่มอุปการะอย่าง เป็นทางการอย่างจริงจังนะครับ
ทำให้เราก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเรารู้จักเขาในชื่อของมาริโอบาโลเตลลี่
การเติบโตของบาโลเตลลี่ ที่เมืองเบรชาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ เพราะจริงๆแล้ว ประเทศอิตาลีก็เป็นประเทศที่ยังมีการเหยียดผิวค่อนข้างหนัก อืม อืม อ่า แน่นอนแน่นอน มีความแตก ต่าง อ่า
เห็นมีการแบบเหยียดผิวคนผิวดำ อืมอืม
ก็จะยังเห็นอยู่เนื่อง
แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนผิวดำ
คนเดียวในระแวกบ้าน
นะครับ ก็จึงทำให้เขาถูกเหยียดผิวมาตั้งแต่จำความได้เลยก็ว่าได้นะครับ
ยกระดับชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นขึ้นมาตามลำดับ อืม
จริงๆมันมีคำเปรียบเทียบด้วยนะก็คือว่า
บาโลเตลลี่คือคนดำคนเดียวใน รั้วบ้านสีขาว
จริงมีคำเปรียบเทียบถึงแบบเวอร์ชันนี้เลยนะ

ในช่วงที่ค้าแข้งกับอินเตอร์มิลาน

ชินีใช่ครับ คือก็ไม่รู้ว่าถูกชะตากันยังไงแต่ก็แต่ก็ไม่แปลกใจ
เพราะว่า บาโลเตอรี่เป็นคนที่มีของจริงนะครับ
แล้วก็จุดสูงสุด ก็คือการที่ย้ายออกจากอินเตอร์มิลานไปร่วมทีม
แมนเชสเตอร์ซิตี้ อืม การย้ายทีมครั้งนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ อืม อืม
คนที่อยู่เบื้องหลังในดีลนั้นก็คือคนเดิมครับโรเบโตมันชิน

เพราะจริงๆเขาก็ โชคโชนทั้งในฐานะการเป็นนักเตะ แล้วก็การเป็น โค้ช อ่า โค้ช

แต่เราอาจจะเอาเป็นเรื่องอิตาลีทีมอย่างเดียวเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดได้เหมือนกัน
คุ้นมือแน่นอนคุ้นนิสัย คุ้นทุกอย่างแต่ไม่ได้หมายความว่า จะรับมือได้ทั้งหมด เพราะเขาอยู่เหนือการควบคุมได้เสมอ อืม อืม อืม
เหมาะกับการเล่นฟุตบอลพรีเมอร์ลีกได้เป็นอย่างดีนะครับ
ถ้าแบบในจังหวะหัวกระโหลกแล้วแบบประกบไม่ดีอะเขาซัดตูมหายได้เหมือนกันนะ อันนี้พูดกันตามตรงเลยอืม
แล้วก็เป็นนักเตะที่สามารถเรียกฟาวจากคู่แข่งได้เก่งมากอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ด้วยความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของเขาอะ
ใช่แล้วพอเขาตัวตัวเขาใหญ่นะแล้วเขาแบบ เขาบังอะไรเงี้ย ถ้าแบบ ผิดเหลี่ยมก็ฟาวไปอะครับ อืมอืม อื
คือปัญหานักเตะนักเตะส่วนใหญ่หลายคนเนี่ย จะมีปัญหานอกสนามใช่ไหมครับ
เขาเลย มีปัญหาทั้งในและนอกจริงๆนะครับ อ่า
ถ้าไม่นับมาชินี่นะก็คือโชเฟ่มูลินโย
คือถ้าพูดในในเวลาปัจจุบันนะ ในช่วงที่แบบไม่ได้เป็นเจ้านายกับลูกน้องเนี่ย อืม
ถ้าให้ผมเขียนเรื่องราวเล็กน้อยเกี่ยวกับเขาเนี่ย
สามารถเขียนได้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งเลยประมาณสองร้อยหน้าเขียนได้เลย อืม
บูนินโยต้องเอาประตูใส่มาสองคนถ้าผมจำไม่ผิดนะ

แล้วตัวของมาริโอเนี่ยได้รับใบเหลืองในนาทีที่สี่สิบสองหรือสี่สิบสามนี่แหละ

เมื่อเข้าสู่ห้องแต่งตัวครับ
ผมก็คือมูลินโยใช้เวลาสิบสี่นาที

ผมไม่สามารถเปลี่ยนคุณได้ ผมไม่มีกองหน้าในมือ
ห้ามโดนใบเหลืองเด็ดขาดนะ เพราะว่าเขาโดนไปก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ให้คุณเล่นที่บอล เวลาเสียบอลอย่าไปมีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น
ถ้าใครยั่วโมโหก็อย่าไปสนใจอย่าไปตอบโต้ขอร้องเถอะนะ
ถูกไล่ออกตอนนาทีสี่ห้าสี่หกซึ่งในความเป็นจริงก็คือ
โดนไล่ออกนาทีที่หกสิบ นะครับ ก็คืออุตส่าห์พูดคุยตลอดพักครึ่งเนี่ย
ว่าอย่าโดนใบแดงนะแต่สุดท้ายบาโลเตอรี่ก็จัดให้มูรินโญ่ครับ
ก็คือหนึ่งใบแดงในนาทีที่หกสิบ ก็เป็นเรื่องที่ มูรินโญ่ก็บอก
ถ้าใช้ศัพท์ปัจจุบันก็น่าจะเป็นหัวจะปวดนะ หัวจะปวดนะครับ อืมหัวจะปวด
เพื่อดูไฮไลท์อันนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่า
เขาหมุนตัวครับแล้วยิงด้วยตอกส้น เออแล้วบอลก็หลุดออกไป อืม
เขาก็สงสัยว่ามันทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำอะไร
คือโอเคเข้าใจว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่มันไม่ควรทำอย่างนั้น
แต่ว่าคุณไม่สามารถทำอย่างนี้ เออคุณต้องมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ อืม
คุณต้องจริงจังกับการปีซีซั่นให้มากกว่านี้
นั่นแหละครับก็ ก็ ปวดจะหัวหัวจะปวดเหมือนเดิม หัวจะปวด
ใช่ครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ศิลปินหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ อืม
แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ครับว่า
ทำไมเวลาที่ที่ยิงประตูได้อะ ทำไมต้องดีใจ อืม อืม
ปกติเราก็เห็นนักเตะทุกคนเวลาเขายิงประตูได้เขาก็จะดีใจเฮ กันโน่นนี่นั่นมีท่าดีใจสารพัด นะครับ อืม อืม
แต่บาโลเตอรี่เขาไม่ดีใจโดยที่เขาก็ยอกย้อนกลับไปว่า
เวลาที่บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายอะแล้วเขาส่งถูก มือคนอะเขาดีใจเหรอ อืม
คือถ้ามองในมุมเนี่ย ก็ถูกของมึง เออ
ของมึง ก็หน้าที่หน้าที่ผมคือยิงประตูผมยิงประตูได้ก็เรื่องปกติป่ะ
ผมจะไม่ดีใจก็ก็เรื่องของผมป่ะ ใช่ไหมถูกของมันไหมก็ ถูกของมัน อืม อืมก็ถู
แต่แบบ ทำไมฟังแล้วมัน มันขัดแย้งไงไม่รู้
แล้วไอ้ที่ท่าเบ่งกล้ามมึงคืออะไร
คือก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะเกลียนหรือยังไงหรือจะอะไรเนี่ยแต่
แต่ถามว่าเขาพูดถูกไหมเขาพูดถูก
ก็ไม่ดีใจก็ได้ก็มันเป็นสไตล์ผมอะ

เวลาเคอรี่ส่งพัสดุมามาถึงมือ

ซึ่งไม่ว่าจะร้ายจะดียังไงก็ตามครับ

อย่างถ้าจำกันได้ก็คือตอนช่วงมกราคมสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมาเลยช่วงต้นปีเลย อืม
ถ้าให้พูดติดตลกขำๆก็คือ ผมว่าจริงๆเนี่ยเนี่ยลูกชายนอกไส้ที่แท้จริงอะ
ว่ามันชินี่ก็เป็นพ่อแม่บุญธรรมอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะ
แปลกประหลาดอย่างหนึ่งของของคู่นี้นะครับ อืม
ส่วนอันนี้ที่เล่ามาคือผลงานในสนามใช่ไหมครับ
ก็คือเรื่องของการถูกใบแดง
บอกว่าอย่าโดนใบแดงนะคุยตั้งสิบห้าที

แล้วก็เกมอุ่นเครื่องใช่ไหมครับอันนี้คือเกิดในสนามใช่ไหมครับ
แต่สิ่งที่อยู่นอกสนามแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอล
จำนวนมากน่าจะยังจำกันได้ก็คือ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันสิบ
นะครับจากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็เกือบจะสิบเอ็ดปีละ

ได้มีการรับแจ้งครับว่า
บาโลเตลลี่ทำไฟไหม้บ้านตัวเอง

ในอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ

คือมันใช้คำว่าทำไฟไหม้บ้านตัวเองอะ

แต่นี่บาโลเตลลี่ทำไฟไหม้บ้านตัวเองครับ

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่อยู่ในเหตุการณ์

สิ่งที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเตรียมตัวก็คือ

บาโลอยู่กับเพื่อนอีกสามคน นะครับ

โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงอยู่ประมาณ
ครึ่งชั่วโมงในการดับไฟนะครับ
แล้วก็อยู่สแตนบายจนถึงเวลา
ตีสองสี่ห้านาทีเพื่อดูว่ามันจะไม่เกิดไฟไหม้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากการเปิดเผยของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเขาบอกว่า
วันนั้นบาโลเตอรี่ออกมาพร้อมกับกระเป๋าหลุยส์วิตตอง โดยที่ภายในครับ

เงินสดไม่ได้บ้านไม่พอแล้ว เหรอเก็บออกมาทันด้วยเหรอ
นึกภาพให้เป็นอย่างนั้นนะครับนั่นแหละคือเหตุการณ์ของบาโลเตลลี่ในวันนั้น

แต่ว่าหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปสักระยะหนึ่ง
แต่ว่าคนที่ทำคือเพื่อนของเขาต่างหาก
โดยจังหวะแรกเนี่ยไฟอะ ไอ้ไอ้พลุเนี่ยมันไปโดนที่ผ้าเช็ดตัว
ซึ่งไอ้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยมันก็ติดไฟติดไฟเสร็จปุ๊บมันลามไปถึงไอ้ตรง
เขาเรียกอะไรม่านอะม่านในห้องน้ำอะ
หลังจากนั้นบ้านของบาโลก็เต็มไปด้วยควันไฟ
อย่างน้อยก็เขาไม่ได้เป็นคนจุดพลุด้วยตัวเองนะเขาบอกเป็นเพื่อนนะครับ
แล้วกันอันนี้คือคนที่เล่าคือมิโนไลโอล่า
เขาบอกว่าจริงไอ้วันที่เกิดเหตุไฟไหม้อะ
ก็คือถามว่าต้องทำยังไงอะไรประมาณเนี้ย

ไม่ใช่โทรหาใครสักคนแล้วให้คนนั้นบอกว่า

คือมันก็แบบมีคนก็แซวกันว่าแบบ

เขาต้องดูทั้งชีวิตของมาริโอบาเลเตอรี่
คือ มันก็ไม่รู้อะไรนะ

แล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่
ทุกคนพูดถึงและทุกคนก็รู้กันไปหมดเลยว่า

โดยที่เป็นการไฟไหม้ก่อนที่จะเกิด
บิ๊กแมทที่เอ่อเป็น

คืนนั้นทั้งคืนบาโลเตลลี่ก็ใช้เวลา
แล้วก็ออกไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมตอนประมาณ สิบโมงเช้า
พร้อมกับข่าวที่ดังไปทั่วโลก ว่า อืม
บาโลทำไฟไหม้ อ่า
อันนี้ขอพูดพูดถึงเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่า
คือผมก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงเพราะว่าเขาไม่ เขาไม่ได้บอกในบอกเหตุผลที่แน่ชัด
แล้วก็เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่อยู่ในสนามครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ หนึ่งวัน
อันนี้ต้องบอกว่า อันนี้ดังกว่าข่าวไฟไหม้อีก
อันนี้ดังกว่าดังดังกว่าข่าวไฟไหม้อีก อืม เรียกว่าสัปดาห์เดียวเขาสามารถเป็นเป็นข่าวพาดหัวได้

เออใช่ใช่ทำไมผมให้คุณชัดชาติเลย
ไม่ว่าจะเป็นชัชชาติหรือจะเป็นพระเจ้าโจ๊กโซคูอะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดพูดเล่นนะมันพูดจริงนะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
จากการที่บรรดาสำนักข่าวมัก จะชอบลงเรื่องราวแปลกอืม

แล้วจ่ายเงินค่าปรับให้กับนักเรียนทุกคนที่คืนหนังสือล่าช้า นะครับ อืม
มีข่าวเรื่องของการจ่ายค่าน้ำมันให้กับรถทุกคัน
ที่บาโลเตลลี่ไปเข้าปั๊มนั้น อืมมีข่าวว่ามีเด็กคนนึงมาขอ
ลายเซ็นบาโลเตลลี่แล้วตัวของบาโลถามว่าทำไมถึงไม่ไปโรงเรียน
เด็กคนนั้นก็บอกว่าเขาถูกบูลลี่อืมบาโลก็เลยพาเด็กคนนั้น
ไปพบกับครูใหญ่ นะครับ มันมีข่าวว่าบาโลเตลลี่แต่งตัว อืม
ในชุดซันตาคลอสแล้วก็ขับรถไปร่อนทั่ว
เมืองแมนเชสเตอร์ แล้วก็มีข่าวว่าบาโลเตลลี่ไปชนะคาซิโน
แล้วให้เงินแก่โฮมเลส แต่ไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดอะ อืม
มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย มันคือ มันคือมีมเลยครับ อืม อ่า
เหรอ ใช่มันคืออะไรก็ตามแต่คือเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
แต่ใส่ชื่อของบาโลเตลลี่เข้าไป ผมก็เลยบอก อ๋อ
ว่าเนี่ยมันคือพระเจ้าโจ๊กหรืออะไรก็ตามแต่คือ คือ
หรือเป็นชัดชาติก็ได้อะไรเงี้ยเนี่ยนี่คือสิ่ง
ที่บาโลเตลลี่เป็น ไม่ใช่เป็นสิสิ่งที่บาโลเตลลี่
โดนอืมนะครับ เขาก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมข่าวเนี่ย
อะไรอะไรมันก็ต้องมาลงที่ กูวะ ใช่ไหมครับ นั่นก็เลย อืม
เป็นที่มาของชื่อเอ่อเบอร์เสื้อครับแล้วก็มีคำว่า
Why Always Me ก็คือแปล ใส่ไว้ข้างใน ใส่ไว้ข้างในเนาะ
ข้างในแล้วก็ดึงดึงโชว์ ยิงประตูเสร็จแล้วก็ถอดเลย
ก็แปลภาษาไทยง่ายๆว่า ทำไมต้องเป็นกูทุกที อืม
อะไรอย่างนั้น อะไรอะไรก็กูนะครับซึ่ง อะไรอะไรก็กู
เขาก็บอกจริงจริงอะ เขาก็เบื่อกับข่าวไอ้พวกนี้มาก
นะที่แบบอยู่อยู่ก็ไม่รู้อะจับชื่อเขาไปใส่ในข่าวอะ
ทั้งทั้งที่เขาก็ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นั่นแหละ
ก็เลยเป็นที่มาของ Why Always Me นะครับ แต่ว่าใน
บรรดาข่าวที่เป็นมีมทั้งหมดนะครับมันก็มีเรื่องจริง
อยู่บ้าง ในบางส่วน ก็คือเรื่องของซิลเวียครับ
ซิลเวียซึ่งเป็นแม่บุญธรรมของบาโลเตลลี่นะครับตอนนั้น
เขาเดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่แมนเชสเตอร์นะครับสิ่งที่
ซีเวียบอกให้ บาโลเตอรี่ไปซื้อก็คือ เตารีด กับ อืม
ที่ลองรีด นะครับ แต่สิ่งที่บาโลเตลลี่ซื้อกลับมาก็คือ
รถ เอ ที วี และ ทรัมโพลีน มันใกล้เคียงกันตรงไหน ก็เขา
อยากได้มากกว่าครับ นะครับ เออ มันตลกนะมันตลก อันเนี้ย อืม
คือเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่เป็นเรื่องเรื่องจริง
บนในท่ามกลางเรื่องแต่งอะ อืม คือ เรื่องของเรื่องของ
บาโลเตอรี่เนี่ยแม้แต่ บรรดาเพื่อนร่วมทีมในเวลานั้น
ก็ก็หยิบมาพูดเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือ อืม
เซคิโอเกโรกุล เขาบอกว่า ไอ้ที่จริงอะไอ้เสื้อ Always Why Always Me อะ คนในแมนเชสเตอร์ซิตี้ อ่า
ไม่มีใครรู้นะ เออ แล้วจริงๆถ้าใครคนหนึ่งรู้อะ อืม
ก็คงจะบอกให้บาโลถอด ไม่ให้ใส่เสื้อตัวนั้น นะครับ
ส่วนคำถามที่ว่า ใครเป็นคนทำเสื้อ Why Always Me ในที่สุดก็มี อืม
การเฉลยออกมาครับ คนนั้นก็คือเลสแชปแมน อืม อืม
แชปแมนก็คือ kit manager ก็คือผู้ดูแลชุด
แข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง แชปแมน อืม
ความอะไรสักอย่างบนเสื้อ compression เสื้อ compression ก็คือเสื้อที่ อยู่ด้าน ใน ของนักเตะที่นักเตะชอบใส่กันนะครับเขาเรียก compression นะครับ เพื่อที่จะใส่เจอกับแมนยูนะครับ แชปแมนกล่าวต่อไปครับว่า เราไม่สามารถใส่ข้อความอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาหรือข้อขัดแย้งได้ อืม เสื้ออะ อ่าเสื้อตัวใน อืมอืม อืม อืม
จากนั้นมาริโอก็พูดออกมาสัก สองสาม คำซึ่งผมก็ปฏิเสธ
ผมก็คือแชปแมน ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มันไม่เหมาะสมอืม
ก็คือเขาลงสนามไปแปดสิบเกม กับสามสิบประตูแล้วก็เจ็ดแอสซิสต์ โอ้
ใช่ครับ ใช่ใช่ถือว่าโอเคเลยโอ เคเลยโอเคเลย เยอะนะ อืม
ก็คือว่า บาโลเตลลี่ขาดความเป็นผู้ใหญ่อัน นี้สะท้อนได้จากเกมที่ อืม
แต่แสงที่ว่านั้นมันเปล่งแบบประปราย อ่าซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการเล่นฟุตบอลอาชีพโดยเฉพาะทีมใหญ่ อืม อืม
นั่นจึงทำให้อาชีพของบาโลเตลลี่ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร อ่า
เขาบอกว่านิยามของสองคนนี้ครับมันเหมือนหมากับแมว
พวกเขาจะด่าหรือทะเลาะกันแต่ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็จะดีกันโอบกอดหรือไหลกัน

ในบางช่วงบางตอนของหนังสือเนี่ยเขาบอกว่า
การที่จะอธิบายตัวตนของบาโลเตอรี่ที่ง่ายที่สุดก็คือ
บาโลคือนักคือเด็กอายุสิบสองขวบ อืม
แต่เขาคือเด็กในร่างของผู้ใหญ่ อืม
และในหลายครั้งเขาจะทำตัวเหมือนเด็กเพื่อเรียกร้องความสนใจ
แต่เขาเป็นคนที่
เขาไม่ใช่คนบ้าแล้วก็เขาไม่ใช่คนเลว
เขาต้องการความสนใจจากคนรอบข้าง
ซึ่งหลายคนก็เป็นแบบนั้น
จากนี้ไปผมก็จะขอให้พี่ตะพูดถึงบาโลเตอรี่
จริงจะบอกว่าอะไรดีอะ
พอพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเขาไม่ใช่คนบ้า

ก็ไม่ใช่มันเป็นแบบเพจสักเพจของไทยนะ
ก็คือจริงภาพเป็นภาพที่ผมจำได้ดีที่สุดก็คือเป็นภาพที่ ในสนามซ้อมแล้วบาโล เดินเข้าไปหาสโตริดดานิเอลสโตริด
แล้วก็ให้สลิดสอนเต้น สอนเสิร์ง แล้วเป็นแบบเป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายมาพอดี

อืมท่าเต้นของเตอร์เลตอะแล้วเป็นเหมือน คือบาโลเดินไปแบบเหมือนท่าคือมัน
ยังไงนะถ้ามึงเต้นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่
แล้วก็มันก็เลยมีมีมออกมาแซวว่าจำไม่ได้ว่าตอนนั้นทีมอื่นๆเขาซื้อกองหน้าแบบ
เป็นเรื่องตลกกันนะแล้วก็
ในสนามแล้วกันคือภาพที่เขาเดินไป
นั่นคือคิดว่าภาพภาพนั้นอะ
อันนั้นรู้สึกจะบอลยุโรป สักนัด
ลูกหรือสองลูก น้อยมาก น้อยมาก
แน่คือจำได้ว่าเขายิงสเปอร์ลูกหนึ่ง
เขายิงสเปอร์นัดที่ชนะสเปอร์ สามสอง
นัดนั้นน่าจะเป็นลูกแรกของเขาเลยแหละ
แล้วก็ไม่ดีใจจำได้ว่า
จังหวะดีใจมีเอ็มเลชานมี สองสามคนกระโดด เข้าไปเกาะ อืม
แล้วเขาก็เดินนิ่งตาแข็ง

อ่าตามสไตล์เขาเขาก็จะมีความแบบ
บางทีมันก็หลุดไงที่แบบถอดเสื้อแล้วโชว์กล้ามใช่ไหมแต่ว่ามันก็ดีใจอยู่

เขาน่าจะเป็นคนเป็นเด็กอะ

จากการที่ไปแย่งเฮนโด ยิงจุดโทษอะ
มีความเป็นผู้ใหญ่แหละ วุฒิภาวะเขา
บางทีเขาอาจจะเอาแต่ใจเกินไปหน่อย

แล้วก็เหมือนกับโดนสุดท้ายก็โดนปล่อยยืมกลับมิลาน กลับมิลานใช่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าปล่อยปล่อยยืมหรือซื้อจำไม่ได้นะ

ก็รู้สึกว่าเป็นสีสันแต่ว่าสิ่งที่ตลกแบบของเขาเยอะใน
โดนแซวโดนแบบแซะด้วยความเพี้ยนของเขาอะ

มันจะมี ภาพเขาหัวเราะมันจะมีหน้าเขาฉีกยิ้มตลกอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อย
แต่ว่าผลงานในสนามอาจจะไม่ได้เป็นที่น่าประทับใจมากในในฐานะกองหน้า

ก็เลยออกจะไม่ดีใจอย่างเดียวไม่ได้เริ่มออกแนวเสียใจแล้ว นะครับ
ผมก็ไม่ได้มีติดใจหรือว่าไม่ ไม่แฮปปี้อะไรอะ
เขาก็จะไม่แฮปปี้ในเรื่องผลงานในสนามแหละ
แต่ที่จะขอบคุณก็คือหนึ่งคือเสียงยิ้มเสียงหัวเราะ

แล้วก็นัดที่สเปอร์นัดที่ยิงสเปอร์
ผมว่านัดนั้นผมว่า โอ้โหสุดยอดแบบ มันต้องเป็นเขาอะ

นำก่อนนำก่อนแล้วสเปอร์ อ่าสเปอร์ไล่ตีเสมอ

แล้วเรานำสองสองหนึ่ง แล้วก็สเปอร์มาตีเสมอ อืม
แล้วก็จะจะจวนเจียนจะเสมอแล้วล่ะ
ตอนนั้นก็ยังยังยังคิดว่าเอ้ยมันน่าจะมาแล้วเว้ย

ยังไม่มาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มา นะครับ เออ

เตอรี่ก็ สามสิบเอ็ด ขวบแล้ว

ก็กำลังค้าแข้งให้กับทีม

เล่นลงเล่นไปไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนัด
แล้วเหมือนที่พี่ตาบอกเลย

แต่ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย

เราแทบไม่เห็นเรื่องราวมีมของเขาแล้วนะ

บาโลเตอรี่เขา ไปให้

ในหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับ

เขามีชีวิตที่สงบขึ้นนะครับ

เงียบคือเงียบไปกว่าอืม

วัยต่างที่เริ่มมีวุฒิภาวะมากขึ้น

ฝึกซ้อมอย่างเดียว ซึ่งอาจจะเป็น
เพราะว่า เมืองอดาน่าเนี่ย

เป็นพิเศษนอกจากแค่ดูหนังหรือฟังเพลง

ด้วยความที่เป็นเมืองที่สงบแล้วก็บาโลเตอรี่ต้องการ

เป็นสิ่งที่เขาทวินหามาตลอด อืม

แต่คนรอบข้างพูดถึงพูดถึงเรื่อง

ก็คือสิ่งที่บาโลเตลลี่รู้สึกว่า

บาโลเตอรี่ก็บอกปิดท้ายในการให้สัม
กับเพื่อนร่วมทีมน่าจะเพื่อนร่วมทีมนะน่าจะ ทันกัน อืม
นี่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดหวังมาก่อนในตลอดชีวิตที่ผ่านมา

เท่ แต่จริงแต่จริงๆรู้สึกว่า ความ ความที่เขาโดนโดนเหยียดเนาะ ใช่
โดนเหยียดผิว ในอิตาลี คิดว่าน่าจะเป็นผลที่ทำให้เขา มีความแบบ อินดี้มีความ เวียดเวียดบางอย่าง ใช่ ใช่ใช่ใช่

คิดว่าน่าจะเป็นผลจากสิ่งที่ที่โดนอาจจะโดนโดนกดดันโดนคือเด็ก เชื่อว่าตอนเด็กๆอะคงคงโดน ไม่ได้แรงมากนักหรอก
แต่ว่าก็ด้วยความเป็นเด็กมันก็เป็นปม

แต่มันมีความแบบอยากเอาชนะบางอย่างอยู่

เราก็เลยพยายามไปขอว่า
คือเหมือน พยายามใส่เสื้อ แบบแปลกแปลกอะมันจะมีรูปบาโลเตอรี่ใส่เสื้อซ้อมแบบ
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอะ ในในแคมป์ลิเวอร์พูล ถ้าให้แบบจำได้แบบเร็วๆก็คือ
เหมือน เหมือนตอนเขาอยู่มิลานเขาไปใส่เสื้ออินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะ เออ ก็มีนะถ้าจำไม่ผิดอะ จริงเหรอ โอ้โห
เออมันก็แบบมีอะไรที่แบบ ประหลาดเกิดขึ้นเหมือนกัน ไอ้หนุ่มเว้ย
นะก็ก็เป็นเรื่อง สนุกสนุกของเขาเอาจริงจริงก็ก็เป็นสีสันนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม เพราะว่าแบบ หายากนักเตะที่ ที่เพี้ยนแบบนี้แล้ว
มีฝีเท้าขนาดนี้อะมีฝีเท้าขึ้นมาจริงช่วงนั้นเขาก็เป็นแบบ
มีคนเดียวจริงจริงใช่คนเดียวที่แท้ถูก ก็ นั่นแหละครับ
แล้วก็จะกลับมาอีกทีก็เมื่อฟุตบอลยุโรปเริ่มกลับมาเตะนะครับก็น่าจะไปช่วงประมาณสิงหาเนาะใช่

ไปพักหาข้อมูลเพิ่มเติมบ้างนะครับก็ นักบอลนะนักบอลเตะ ครึ่งยังต้องพักครึ่ง
เราก็อยากจะพักครึ่งบ้าง นะฮะก็เดี๋ยวแต่ว่าก็ยังอย่างที่บอกครับ
ยังก็ยังจะมีรายการของพวกเราที่จะเป็นออกมาเป็นอาจจะเป็นอัปเดตสีสันใด
รอติดตามครับ เพราะเราก็ยังไม่คิดเราก็พูดได้แค่นี้

ยังไงก็จะบอกว่าติดตามทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงก็ก็ ใช่แหละกันไรอยู่

แล้วฟังกันให้คลายคิดถึงก่อนในช่วงนี้

เดี๋ยวเราจัดให้ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวเราจัดยังไงก็ต้องมีเป็นไฟบังคับอยู่แล้ว
แล้วก็ ก็ อยากให้รีบกลับมาก็มาคอมเมนต์บอกได้

เราจะมีแรงรีบกลับมาขนาดไหน
แต่คิดว่าแน่น่าจะช่วงบอลเตะเรากลับมาแน่นอนนะครับ

ช่วงนี้ก็ถือว่า พักครึ่ง พักครึ่งซีซั่นก่อน ครับผม
ครับแล้วก็จะกลับมาซึ่งปิดท้ายด้วย

แสบของวงการฟุตบอลในยุคสัก

จริงผมว่าไล่มาตั้งแต่สองพันสิบเลย
ก็มาช่วงมาเพลาลงช่วงมิลานรอบสองนี่แหละเริ่ม
เริ่มเงียบแล้วเริ่มไม่ค่อยแสบมากแล้ว
มิลานรอบสองก็น่าสองพันสิบเจ็ดอย่างงี้ป่ะอาจจะแถว แถวนั้นแหละ หกเจ็ด อืมน่า จะแถวนั้น
ปีที่เขาเป็นเขาเป็นตัวตัวหลักในการในการสร้างมีมให้ให้วงการฟุตบอลไทย
ฟุตบอล ฟุตบอล โลกฟุตบอลโลกครั้งจ ฟุตบอลโลกฟุตบอลโลก เออ
จริงในอิตาลีในฟุตบอลทีมชาติ
ไอ้ท่าดีใจนั่นก็ ไอ้ท่าดีใจเบ่งกล้าม นั่นก็ อ่า ช่วยอิตาลีเหมือนกัน

นั่นแหละเป็นเรื่องราวของมาริโอบาโลเตลลี่

ไม่มีสปอย ใช่ เพราะว่าสปอยจะนานเกินไป
ยังไม่รู้ด้วย เออยังไม่รู้ด้วย
ก็ยังไง กลับมาพบกันอีกทีหลังจากเปิดครึ่งหลัง

ก็รอติดตามไว้อีกสักหลังจากนี้ประมาณเดือน

ยังไงวันนี้ก็ ขออนุญาตลาแล้วก็ไปเตรียมตัวพักผ่อนก่อน

ผมกับพี่บอยก็ ขออนุญาตลาไว้ตรงนี้
เดี๋ยว อีกหนึ่งเดือนมาเจอกัน

สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที